คุณผู้ชมครับไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
เมื่อมีสองเด็กชายปฐม
เขาไปรอคุณพ่อคุณแม่ขายของอยู่
ก็เลยมีการชักชวนกันไปเล่นคูน้ำในพื้นที่สวนสาธารณะ
แต่แล้วจู่ๆเกิดเหตุไม่คาดฝัน

เดี๋ยวไปดูภาพนาทีเจ้าหน้าที่ช่วยกันหน่อยค่ะ
คือแบบบีบหัวใจพ่อแม่
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีการงมร่าง
ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนคือเป็นน้องนักเรียนชาย

ประเด็นก็คือน้องเนี่ยไปรอคุณพ่อคุณแม่ขายของ
แล้วที่บีบหัวใจคุณพ่อมากคือ
น้องเนี่ยอยากกินลูกชิ้น

นี่คือภาพนาทีกู้ภัยนำร่าง

กำลังขายของอยู่ดีก็เจอว่าลูกกลายเป็นศพแบบนี้

เด็กชายวัชรพลชนะประสบหรือว่าน้องเพชรวัยเจ็ดขวบนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นลูกคนเล็กเหมือนกัน
ก็นำร่างทั้งสองคนขึ้นมา
พ่อแม่ก็ร้องไห้อุ้มลูกแบบไร้วิญญาณแบบนี้แหละค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าโมงเย็นของเมื่อวานค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกคนคือน้องออกัสนะคะ
ก็มาซื้อลูกชิ้นแล้วก็ชวนลูกชายเนี่ยไปเล่นคูน้ำแบบนี้แหละค่ะ
ก็คือทั้งสองคนเนี่ยก็ไปเล่นคูน้ำด้วยกัน
แต่ว่ายังไม่ทันได้กินลูกชิ้นคือขอซื้อ
ขอลูกชิ้นจากคุณพ่อว่าอยากกินลูกชิ้นสิบบาท
ขอซื้อลูกชิ้นก่อนกลับบ้านกินได้ไหมยังไม่ทัน
นะคะ แต่ไปเล่นน้ำกันก่อนจนกระทั่งหายไปสองชั่วโมง พบว่าเป็นศพลอยอยู่ในคูน้ำแบบนี้ละค่ะ ลองฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะ แล้วเพื่อนน่ะ เขาซื้อลูกชิ้นสิบบาท ก็เลยทอนให้ให้เขาสิบบาท
ทีนี้ เขาก็เลยชวนเพชรไปเล่นกันไหม
แล้วเพชรเพชรก็มาขอลูกชิ้นพ่อก็กินพ่อว่าลูกค้าเยอะลูกเดี๋ยวค่อยกิน
ให้พ่อขายของก่อน เดี๋ยวค่อยมากินนี่เขาก็มาไม่พูดไม่จาเลย แล้วก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วไม่เห็นลูกไปกินทุกทีเขาจะหิวไปขอนู่นขอนี่พ่อกิน ทีนี้ทุ่มหนึ่งเขาก็ตัก
ลูกชิ้นรอลูก คุณหมอไปยังคุณหมอไปทางไหน ศพยังไม่มาใช่ไหม เขาเปิดหน้า หมอหมออยู่ศพนู้นครับ แล้ว ลูกก็ยังไม่
คนเป็นแม่ก็ยากที่จะทำใจนะคะ
อย่างที่บอกคุณแม่บอกว่าน้องหายไปสองชั่วโมง
เพราะว่าหาลูกชายไม่เจอไงคะ
คุณแม่ลูกหายไปไหนจนกระทั่งทราบว่าน้องไปเล่นบริเวณคูน้ำหรือเปล่า
ก็เลยมีการประสานชุดงมประดาน้ำลงงมค้นหาแบบนี้แหละ
ใช้เวลางมหาประมาณสักสิบนาทีก็เจอร่างทั้งสองคน
แต่ว่าเบื้องต้นครอบครัวก็ไม่ติดใจนะคะเรื่องของการเสียชีวิต
เพราะว่าเชื่อว่าลูกเนี่ยคงจะไปเล่นน้ำเพราะว่ามีรองเท้าแตะถอดวางทิ้งไว้ข้าง คูน้ำไงครับ
ก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะคะแต่ฝากเป็นอุทาหรณ์หน่อยละกัน
บ้านใครมีลูกเล็กเด็กแดงวัยซุกซนแบบนี้อย่าปล่อยละเลยนะคะ